รถเมย์ประตูค่ะตอนกำลังจะลงจากรถเนี่ย
จังหวะลงแล้วประตูปิดพอดีหนีบนิ้วนิ้วขาด

ใช่เขาบอกจับอยู่แล้วก็พอลงไปปุ๊บรู้สึกชาที่นิ้ว

ข้อขาดไปขาดไปข้อหนึ่งเลยอะ หนุ่มคนนี้อายุสิบแปดค่ะ
กำลังจะลงรถเมย์ค่ะกดกริ่งรถเมย์จอด
กำลังจะลงบอกว่าพอลงปุ๊บคือรถเหมือนรถออกเลย
ประตูมันปิดเลยไงแล้วมือไปจับอยู่พอดี
นิ้วหลุดติดประตูนิ้วที่ขาดอะ

ใช่ข้อหนึ่งติดอยู่ประตูแบบนี้
คือคนขับรถเมย์เขาก็ไปเลย
คนขับรถเมย์บอกว่าไม่รู้ก็ไม่มีเสียงร้องอะไรนี่
เขาบอกไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงเจ็บอะไรเลย
เขาก็ขับไปเลยมาดูอีกทีนิ้วติดอยู่
คือมารู้ก็ตอนนิ้วผู้โดยสารติดอยู่ที่ประตูรถเมย์ตัวเองเนี่ยเหรอ

ทีนี้ค่ะผู้เสียหายก็ไปแจ้งความนะคะ
นายพีรศักดิ์แก้วธนัทสิริอายุสี่สิบสี่ปี
พาลูกชายนายนัททวีแก้วธนสิริหรือออยอายุสิบแปดปี
เข้าแจ้งความที่สพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เพราะว่านายออยคนนี้ค่ะได้รับบาดเจ็บ
นิ้วนางมือซ้ายขาดไปข้อหนึ่ง
เพราะว่านั่งรถร่วมบริการสีส้มสายแปดสอง
กำลังจะกลับบ้านหลังเลิกเรียน
จำหมายเลขข้างรถกับทะเบียนรถไม่ได้
แต่รู้ว่าถูกประตูรถด้านหลังหนีบนิ้วขาด
พอลงจากรถไปปุ๊บรู้สึกนิ้วชา
ดูอีกทีโอ้โหเลือดพุ่งนิ้วขาดนะคะ
ก็เลยนั่งแท็กซี่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเปาโลพระประแดง
คุณหมอเย็บไปหกเข็ม
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปคุยกับคนเจ็บนะคะ
นายนัทวีหรือว่านายออยวัยสิบแปดคนนี้
เขาเล่าให้ฟังว่าบ่ายสามเมื่อวาน
เขากับเพื่อนผู้หญิงนั่งรถเมย์สายแปด
นี่แหละเป็นรถร่วมบริการสีส้มนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่าจำหมายเลขอะไรไม่ได้เลยเลข
ขางรถเลขทะเบียนก็นั่งจากปากคลองตลาด
จะกลับบ้านแถวพระสมุทรเจดี
พอมาถึงสามแยกพระประแดงสักสี่โมงเย็น
เขากับเพื่อนก็ลุกขึ้นกดกริ่ง
จะลงป้ายที่สามแยกพระประแดงอะค่ะ
ประตูรถอัตโนมัติตอนนั้นเปิดอยู่

พนักงานเก็บค่าโดยสารเป็นผู้หญิงผอมสูงผมยาวนะ
ก็บอกให้เขากับเพื่อนผู้หญิงรีบลงไปเลย
จังหวะที่ลงด้วยความรีบด้วย
พอลงปุ๊บรถกำลังเคลื่อนอยู่อะค่ะ
มือซ้ายเขาจับขอบประตูทางลง

นิ้วชาลงจากรถไปปุ๊บเอามือขึ้นมาดู
นิ้วนางข้างซ้ายขาดติดรถ

คือคิดว่าเออประตูหนีบแต่ไม่ได้คิดว่าถึงขั้นนิ้วขาดไง
คุณหมอต้องตัดเล็มกระดูกออก
ดึงเนื้อมาเย็บปิดเอาไว้
ก็เลยไปแจ้งความนะคะเพราะว่าอยากจะให้พนักงานขับรถ
พนักงานเก็บค่าโดยสารรับผิดชอบ
อยากจะให้ระมัดระวังมากกว่านี้ค่ะ ผมก็ลงไปก่อนผมก็รอดูรถจะ
มาผมก็กลัวรถจะมาด้วยไงผมก็รอดู
จอดด้วยเขาบอกผมได้ยินเสียงอะลงเร็วลงเร็วครับลงเร็วผม
แล้วมันก็ปึ๊ดรู้สึกแขนไปอย่างเงี้ยก็เดินมา
ดูอ๋อนิ้วหาย แล้วก็เรียกวินไปคลินิก ทำแผลเบื้องต้นแล้วก็ไปโรงพยาบาลครับเจ็บครับก็อยากเอาเรื่องครับเดี๋ยว คราวหลังมัน
จะมีหนักกว่าผมก็ได้ อยากให้แบบพัฒนาให้ดีกว่านี้ จอดให้สนิทกว่านี้ครับจอดตรงป้าย
ครับผม อืมส่วนตัวเรารู้สึกแย่กับคนที่แบบไล่ให้เราลงเร็วๆไหมมันทำให้เราเหมือนแบบรีบอะไรเงี้ย รู้สึก รีบทุกครั้งรีบ

ก็รอกลัวโดนรถชน
เนี่ยค่ะนายอัธวีคนเจ็บบอกว่าตอนจังหวะกำลังจะลงรถก็จอดไม่สนิทด้วย
แล้วก็ไล่ให้รีบลงด้วยเขาก็รีบลงมองซ้ายมองขวาไม่รู้มีมอเตอร์ไซค์มาหรือเปล่า
จังหวะมันรีบไปหมดไงคุณแม่ของนายอัธวีนะคะ
คุณแม่ทัศน์ลาดาขันทศรีมาอายุสามสิบแปดปี
บอกว่าพอรู้ว่าลูกนิ้วขาดตกใจมากแม่ต้องวิ่งไปแอบร้องไห้หลังโรงพยาบาลเพราะสงสารลูกอะ
คือลูกชายอยากเป็นเชฟอยากเล่นกีต้าชอบเล่นกีต้ามาก
แล้วลูกชายบอกกับแม่ว่าโหแม่นิ้วผมสั้นอยู่แล้วนิ้วขาดนิ้วยิ่งสั้นไปอีกเล่นกีต้าไม่ได้
นิ้วนางมันหายไปข้อหนึ่ง ใช่ไงแล้วมันเล่นไม่ได้นิ้วนางแบบฝั่งซ้ายอะ
จับขกจับขอดมันไม่ได้แล้วแม่บอกกลั้นน้ำตาเลยอะก็ได้แต่ปลอบใจลูกเนี่ยค่ะ
แม่บอกว่าคือจริงแล้วก็ไม่ได้โทษรถเมย์ซะทีเดียวนะก็มองอีกมุมนึงอะว่าลูกชายอาจจะประมาทอาจจะรีบอะไรด้วย
แต่สิ่งที่ออกมาพูดออกมาแจ้งความเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะให้รับผิดชอบ
ค่ารักษาพยาบาลตอนนี้มันเกินวงเงินประกันแล้วก็อยากจะให้ปรับพฤติกรรมด้วยในส่วนของรถเมย์นะ
อย่ารีบเวลาจอดก็จอดให้สนิทอย่ารีบไล่ผู้โดยสารลง
แอบไปร้องไห้ข้างหลังโรงพยาบาล มันตกใจไง แต่ว่าพอมาเห็นสภาพก็คือมันก็เยอะนะ
มันก็เยอะนะแต่ว่าเราก็เออมันอุบัติเหตุอะเนาะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็พยายาม
ก็เคืองนะแต่แต่พอเรารู้ว่าเป็นรถเมย์อะรถเมย์แล้วเป็นรถเมย์เล็กอะเราเคยขึ้นอยู่แล้ว
มันมันเป็นอย่างนี้มันเป็นชีวิตประจำวันของเขาไปแล้วอะมันมันเป็นชีวิตของคนไทยไปแล้วอะ
ที่ต้องรถจอดไม่สนิทก็ลงต้องลงอะไรอย่างเงี้ยก็เครื่องนะว่าทำไมทำไมเขาถึงประมาทอะ
ทำไมไม่จอดให้สนิทก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพื่อนผู้หญิงเขาอะลงคนแรกเขายืนยันกับแม่นะว่า
รถจอดไม่สนิทนะแม่หนูยังต้องกระโดดลงเลย ออยก็ลงตามหนูมา
แล้วก็เดินประมาณสองสามเก้าถึงยกมือมาดูหันไปอีกทีรถเมย์ไปแล้ว
เขาก็คงเสียใจแหละแต่ว่าเขาไม่แสดงอาการ เพราะเขาชอบเล่นกีต้า
มันอาจจะดีดกีต้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีพี่คนนึงเขาบอกเดี๋ยวไปต่อนิ้ว
เอาไปต่อมันจะมีตัวต่อของพลาสติกต่อแล้วก็ดีดได้อะไรอย่างนี้
แต่ความรู้สึกแวบแรกเขาบอกเล่นกีต้าไม่ได้แล้วแม่
ก็ ใจหายเนอะ เสียใจอะ
คือต่อนิ้วให้ยาวเท่าเดิมก็อาจจะเป็นเรื่องของการศัลยกรรม
แต่ว่าเรื่องเล่นกีต้า จะเห็นน้องอัธวีเมื่อกี้เขาลองจับอีกข้างหนึ่ง
ก็คงต้องเปลี่ยนข้างแล้วก็ต้องไปเริ่มเรียนรู้กันใหม่ความถนัดนะ
ต้องไปใช้มือขวาในการจับคอร์ดแทน
ส่วนเรื่องอยากเป็นเชฟทำเอาอาหารไม่น่ามีปัญหานะครับ
แต่สิ่งสำคัญก็คือทำให้ ได้เป็นอุทาหรณ์ย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าลงรถเมย์เนี่ย พยายามอย่าไปอยู่แถวประตูมัน
มือไม้ขาแข้งคนเคยถูกหนีบที่เท้าก็มีใช่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราก็ไปกับน้องอัธวีนะครับ
แล้วก็คุณแม่ด้วยนะคุณพ่อคุณแม่
ไปที่อู่รถร่วมบริการสีส้มสายแปดสองนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปเจอรถคันเกิดเหตุด้วยนะเนี่ยฮะคันนี้ครับ
เป็นหมายเลขทะเบียน หนึ่งห้าศูนย์หกเก้าเจ็ด กรุงเทพหานครนะครับ
ขอบประตูด้านท้ายรถยังมีชิ้นส่วนนิ้วนางของน้องอัธวีอยู่เลย
นี่ไงคะ คือยังติดค้างอยู่เลย
คือคนขับรถเมย์เขาบอกว่ามารู้อีกทีก็คือวันรุ่งขึ้นหลังจากเป็นข่าว
แล้วพอมาดูที่รถก็เห็นว่ายังติดอยู่แบบนี้
เจอคนขับรถเมย์ด้วยนะครับชื่อนายเสวียนปฐุมนะครับ
แล้วก็กระเป๋ารถเนี่ยคือนางสาวสุกัญญาสุวรรณประพา
ทั้งคู่บอกว่าตอนเกิดเหตุไม่เห็นจริงว่าน้องอัธวีบาดเจ็บ
เพราะว่าตอนนั้นน้องก็ไม่ได้ร้องไม่ได้ขอความช่วยเหลืออะไรในขณะนั้น
น้องเขาบอกมันชาไงเดินไปตั้งหลายก้าวแล้วถึงจะยกมือขึ้นมาดูแล้วรู้ว่านิ้วขาดอะ
แต่มันชาจริงนะ มันชามันชาเวลาโดนอะไรบาดอะไรแบบนี้
กว่าจะรู้ว่าเจ็บอีกทีเนี่ยมันรถเมย์ก็ไปแล้วเขาก็ขับรถออกไปกันตามปกติ
ยืนยันว่าไม่ได้ขับรถเร็วแล้วก็จอดให้ลงตามป้าย
ตามที่กระเป๋ารถเมย์ให้สัญญาณทุกครั้งนะ
แต่เรื่องการช่วยเหลือเดี๋ยวจะแจ้งไปยัง ฝ่ายพรบรถให้ช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาล
และต้องขอโทษผู้บาดเจ็บและครอบครัวด้วยยืนยันว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้ตั้งใจจริง

เนี่ย

บอกไม่รู้จริงรู้อีกทีคือข้ามวัน

ทางคนขับทางกระเป๋ารถเมย์คันนี้

เจรจาเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาล
จบเรื่องไปเรื่องของการชดใช้อะนะแต่ก็ต้องระมัดระวังมากกว่านี้อีกหน่อย
คือผู้โดยสารก็ต้องระวังผมว่าคนขับรถเมย์เองเนี่ยนะ
ก็ป้องกันได้ คือคุณไม่ต้องรอฟังเสียงจากกระเป๋ารถเมย์อย่างเดียว
กระจกมองข้างก็มี ถ้าอยู่ประตูหน้าหันไปมองก็ได้ว่าผู้โดยสารลงหมดหรือยัง
เพราะจังหวะการกดประตูกับการก้าวลงของผู้โดยสารเนี่ย
ถ้าคุณไม่รีบกดก่อนที่เขาจะลงยังไงก็ไม่หนีบเขา
ก็อย่ารีบมากไง ขับก็อย่าเร็วจอดก็จอดให้สนิท ใช่
รอจังหวะให้มันดีก่อน ถ้าเขาจะไล่จริงเนี่ยเขาไล่ได้นะ
จังหวะการกดแล้วมันหนีบไม่หนีบอะไรยังไงเขาลงพ้นหรือยัง